คุณผู้ชมยังคงอยู่กับเช้าสดใสนะคะซึ่งช่วงนี้ค่ะจะพาไปเที่ยว
ช่วงนี้เป็นช่วงของการ ทำบุญแห่นมัสการพระธาตุต่างๆในภาคเหนือ ทำบุญ
เพราะว่าช่วงนี้เป็นเดือนหกเหนือแต่ก็คือเดือนสี่ใต้
เดือนหกเหนือนับตามทางชาวล้านนาเขานะครับแต่จริงถ้านับทางชาวคนทั่วไป
บ้านเราก็จะเป็นเดือนสี่มกราคมภามีนาช่วงมีนาเมษา
เมื่อวานไปเชียงรายพระธาตุดอยตุงวันนี้พาไปที่จังหวัดน่านนะคะ
ไปนมัสการพระธาตุแช่แห้งนะคะสำหรับประเพณีนี้มีอายุยาวนานมากกว่าหกร้อยปีค่ะครับ

ดินทางไปร่วมงานนามัศกาลพระธาตุแช่แห้งค่ะที่จังหวัดน่านนะคะ
สำหรับงานนี้อายุเก่าแก่กว่า หกร้อย ปีแล้วก็คือ หกร้อยหกสิบ ปี
เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ
ที่เจ้าผู้ครองนครน่านทุกพระองค์ที่ต้องไปนมัสการพระธาตุแช่แห้งนะคะ
เนื่องจากองค์พระธาตุเป็นพระธาตุประจำปีของคนเกิดปีเถาะ
ตามคติการไหว้พระธาตุตามปีนักศัตริย์ของชาวล้านนานะคะ
ก็จะมีพิธีสำคัญทางพระพุทธศาสนา
ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญตักบาทฟังเทศฟังธรรม
การปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวการสวดมนต์เทศมหาชาติ
จะมีการละเล่นทางวัฒนธรรมด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการประกวดการตีกลองแอล
การจ้อย การซอ และการอ่านข้าว
โดยคนเมืองน่านค่ะก็ได้ยกให้งานหกเป็ง
นามัศกาลพระธาตุแช่แห้งเป็นงานประจำปีที่ยิ่งใหญ่
แล้วก็ถือเป็นหนึ่งในปฏิทินท่องเที่ยวประจำปีด้วยนะคะ
เพื่อให้ทุกคนร่วมแรงร่วมใจสืบสารพระพุทธศาสนาต่อไป
มีคำพูดติดปากด้วยเขาบอกว่าใครไปจังหวัดน่าน
แล้วไม่ได้ไปนมัสการพระธาตุแช่แห้งเหมือนไปไม่ถึงน่านค่ะ